ไปดูนางฟ้ากันบ้างดีกว่านะคะสำหรับปูปรายาค่ะ
เขาบอกว่าเธอเป็นเหมือนนางฟ้าที่ลงมาเดินดินเลย
ก็ดูแลสำหรับเรื่องราวของผู้ลีภัยล่าสุดเธอบอกว่าเธอขออุปการะ
เป็นหน้าที่ที่ขอสนับสนุนการศึกษาให้กับเด็กไทยที่เรียนดีแต่ว่าขาดทางด้านเรื่องของทุนทรัพย์ค่ะ
ปณิธานของเธอเธอตั้งเอาไว้เลยว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่ก็คือการให้การศึกษานี่แหละค่ะ
ประกาศอุปการะเด็กที่อยากเรียนแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์ตั้งแต่อายุ สิบสองถึงสิบห้า ปีนะคะ
ปูบอกว่าอยากจะให้ความช่วยเหลือด้านความเป็นอยู่สุขภาพอนามัยแล้วก็ค่าเล่าเรียนค่ะให้จนจบการศึกษาระดับชั้นที่สูงที่สุดนะฮะ
เด็กเด็กเนี่ยสามารถเรียนได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ด้วยจำนวน สอง คน เพื่อที่ว่าให้น้องๆนะคะ
สามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีอาชีพที่ดีแล้วก็ดำเนินชีวิตให้ก้าวหน้าด้วยตัวเองนั่นเองค่ะก็เลยคิดว่าให้การศึกษาจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ก็ขอให้น้องที่สนใจสมัครขอรับทุนการศึกษาได้ค่ะ
เขียนจดหมายหาเธอนะคะแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของน้องๆแล้วก็ตอบคำถามสองข้อดังนี้ข้อหนึ่งค่ะปูบอกว่าถ้าน้องๆได้ทุนการศึกษานี้จะนำการศึกษาที่ได้มาทำอะไรบ้างหลังจากจบการศึกษานะฮะ
น้องๆจะนำการศึกษาและความรู้มาจากทุนนี้เพื่อนำมาสร้างประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติได้ยังไงบ้าง อันนี้เป็นข้อที่สอง
ส่งไปตามที่อยู่ที่คุณปูระบุเอาไว้ในอินสตราแกรมส่วนตัวนะคะถ้าเกิดว่าเรื่องราวดีๆของใคร
ที่เธอรู้สึกว่าเธอพอจะช่วยเหลือได้
ได้ไปก็เดี๋ยวเธอจะบอกกันอีกทีแล้วกันนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็ทำให้เธอนั้นได้รับเสียงชื่นชม
อันนี้ดิฉันเห็นด้วยกับคุณปูปรายานะคะ
เพราะว่าทรัพย์สมบัติบางทีถ้าเกิดว่าเราบริจาคเงินไปอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะหมดไปแต่ว่าถ้าเกิดว่ามอบการศึกษามอบความรู้ให้กับน้อง

เป็นการให้ที่ยั่งยืนนั่นเองนะคะ